แต่ว่าไปติดตามกันก่อนนะครับกับควันหลงหลังเกมในกระแสของนักวอเล็กบอลสาวนะครับในโลกโซเชียลกันครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้กระหึ่มเลยทีเดียวนะครับคุณวรปัตรครับ
เขาบอกมีชาวเน็ตเข้าไปกดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับ
ขณะที่มริกากันทองนะครับก็ได้โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวเช่นเดียวนะครับเป็นภาพข้อความระบุว่า
อย่าเสียเวลากับสิ่งที่จากไปจงใส่ใจกับสิ่งที่เหลืออยู่ชีวิตที่ผ่านมาก็คือครูชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส
อันนี้ถูกต้องผมสนับสนุนเพราะว่าถึงแม้ว่าเกมนี้จะพลาดไปแต่ยังมีโอกาส
เป็นกำลังใจให้เสมอถ้าเกิดทีมแบตไทยเจอญี่ปุ่น

คือต้องบอกว่าน้องเมย์เขาโหดช่วงนี้
โอ้โหตอนนี้น้องเมย์เขาบอกว่าโหดมากนะ

โพสต์ภาพถ่ายภาพทีมนักวอเล็กบอล

สตอเบอรี่เหรอใช่ไหม
คือสตอเบอรี่พร้อมเขียนคำบรรยายว่า
สตอไหมล่ะคือจะทานสตอหรือยังไง

สตอเบอรี่มันมีความหมายว่าอย่างไร

ผมว่าผมแกล้งไม่รู้ดีกว่า ครับ
เอ้าก็ความคิดเห็นในโลกโซเชียลนะครับคุณผู้ชมครับก็ไปติดตามกันได้

ก็ขอพูดยืนยันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกมการแข่งขัน

ถ้าสิ่งที่เราผิดพลาดไป

แล้วสิ่งที่เหล่าบรรดานักวอเล็กบอลสาวไทย

การให้กำลังใจนักกีฬาด้วยนะครับ

เดือดหลังจบเกมนะครับแฟนวอเล็กบอลชาวไทยไม่พอใจอย่างมากครับตามไปที่แฟนเพจทางการของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับใครจำได้เช่นเกมนะครับคนไทย
ทำแบบนี้เหมือนกันกับเพจของทางเกาหลีใต้นะครับ ต้องปิดแล้วขอโทษเลยแบบนั้นเลยนะครับภาษาไทยบ้างแปลไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าใส่เข้าไปอย่างเดียวเลยนะครับ ต้องปิดเลยใช่ไหม ครับ

ถูกต้องนะครับพิมพ์ข้อความในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น
โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ร้อนแรงเหมือนกันขณะที่ในเว็บ community ของไทยอย่างพันทิป ดอท คอม
โอ้โหเขาบอกว่ามีคนเข้าไปตั้งกระทู้เพื่อแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากจนห้องสุพัชลาสายที่มีแฟนกีฬาเข้าไปพูดคุยกันเนี่ยถึงกับลุกเป็นไฟ

คือมันจะเป็นคำที่ออกอากาศได้หรือเปล่านั่นสิ
สถิติในโลกโซเชียลโลกออนไลน์ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มนะครับ

ทวิตเตอร์ประเทศไทยอันดับสามของโลกด้วย
มีผู้ทวิตไปกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ข้อความ
มีคนทวิตไปทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พัน ข้อความ

ก็พูดแต่เรื่องของวอเล็กบอลสาวไทย

แล้วก็ทางญี่ปุ่นเขาจะออกมาพูดอย่างไรกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้กลับไปทั้งสองท่านเดี๋ยวจะกลับอีกครั้งหนึ่งในช่วง

ยังมีข่าวสารเดี๋ยวช่วงแปดโมงครึ่งก็จะมีวอเล็กบอลกลับมาฝากอีกสักนิดหนึ่ง
สำหรับคนที่อาจจะยังเพิ่งตื่นมาหรือว่าเพิ่งจะถึงที่ทำงาน